คุณผู้ชมครับมาตามกันต่อกับประเด็นที่เราโปรยค้างไว้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่มีการนำกำลังตำรวจเข้าไปตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมืองนะฮะที่เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานต่างๆนานานะครับ
ตรวจสอบทั้งร้านทั้งเรื่องของผู้ค้า
หลังจากนี้จะทำอย่างไรกันต่อการไปตรวจค้นพบการกระทำผิดอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลิกขจายในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้มา ห้าหก วันติดกันแล้ว
คำถามที่ท่านผู้ชมอยากรู้ก็คือว่า

ขุดรากถอนโคนคราวนี้จะเอาอยู่ไหม
สักพักหนึ่งจะกลับมาใหม่ไหม
เพราะขบวนการนี้ กว้างขวางและใหญ่โตมาก
เมื่อวานนี้ท่านได้เห็นภาพ ที่เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืนมาจนถึงเมื่อเช้า
ตำรวจสี่ร้อยกว่านายครับ
ไปที่ตลาดใหม่ดอนเมืองโอ้ยที่นั่นดงขายเครื่องสำอางเลยครับ
ไม่รู้กี่ร้านต่อกี่ร้านเยอะแยะไปหมด
ตำรวจสี่ร้อยกว่านายนำโดยพลตำรวจเอกวิริชัยทรงเมตตา รองผบตร.
ซึ่งได้รับคำสั่งมาจากพบตร.
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
พลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง
และนายตำรวจอีกหลายนาย บุกไปที่นั่น
เป็นข่าวต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้
ปฏิบัติการครั้งนี้ มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าด้วยนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการสูตรหน้าสืบสวนสอบสวนเพื่อเฝ้าตรวจสอบผลิตภัณฑ์สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน
ใครที่ฟังการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกวิราชัยเมื่อวานนี้
จะบอกว่างานนี้เอาจริงครับ
ท่านขึงขังมากเอาจริงมาก วันนี้ขีดเส้นใต้จะคุยกับหนึ่งในทีมงาน ที่ไปที่นั่นด้วยเมื่อวาน
พลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง อยู่กับผมที่นี่ครับสวัสดีครับท่านผู้การครับสวัสดีครับ
เมื่อวานเนี่ยไหนเล่าให้ฟังหน่อยเห็นว่า ไปถึงแล้วมันมันเจอยังไงเขารู้แก้วเหรอเขารู้ทันเหรอถึงไม่มาเปิดร้าน
ส่วนหนึ่งปิดร้านมันเป็นยังไง
ก็ขออนุญาตนำเรียนครับการที่เราผนึกกำลังกันตามที่เห็นภาพนะครับ
สี่ร้อย กว่านายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า เราต้องพยายามปิดความลับให้มากที่สุด
แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็คงมีการรั่วไหลบ้างนะครับอันนี้อันนี้ต้องเป็นที่ยอมรับเพราะว่าเราเราไปจัดทำในที่สาธารณะด้วยนะครับ ครับ ฮะ
อันที่สองเนี่ยกรณีเปิดร้านหรือปิดร้านเนี่ยนะครับตามที่เราได้สืบสวนแล้วก็เขาก็จะทำการเปิดประมาณแปดนาฬิกานะครับเป็นต้นไป นะครับครับ
ส่วนมากจะเป็น สิบนาฬิกาถึงเที่ยงนะครับ ตอนที่เราเข้าทำการตรวจค้นตามหมายค้นนั้นเนี่ยเราดำเนินการตอนประมาณ สิบนาฬิกาเศษนะครับ ในส่วนแปดโมง ฮะ เดี๋ยว
ขัดจังหวะนี้มีหมายค้นนะเมื่อวานเนี่ย มีหมายค้นเพราะเมื่อเช้าเนี่ยมีอดีตตำรวจคนหนึ่ง ไป ไปที่นั่น ไปบอกว่าขอดูหมายค้นหน่อยตำรวจมีหมายค้นหรือเปล่าตกลงมีหมายค้น ครับมีครับ ครับ ครับ
เรามีหมายค้นครับก็นำเรียนนะครับในจำนวนที่เมื่อสักครู่ที่ท่านกล่าวแล้วว่ามีประมาณ๒๐๐กว่าที่เนี่ยนะครับก็คงจะมีทั้งที่ผิดและที่ถูกนะครับคงไม่ได้บอกว่าผิดทุกที่หรือถูกทุกที่นะครับในการสืบสวนของเราเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่จะทำการตรวจสอบและตรวจค้นนะครับในชั้นต้นเนี่ยเราต้องการจะเข้าไปเพื่อจะตรวจสอบก่อนนะครับร้านไหน

การที่ผลิตเครื่องสำอางโดยไม่รับอนุญาตหลักต่อเนี่ยมีความผิดทั้งนั้นนะครับแล้วรวมทั้งข้อหารักอย่างกรกรณีจำหน่ายอาหารปลอมซึ่งมีโทษตั้งแต่๖เดือนถึง๑๐ปีปรับตั้งแต่๕๐๐๐บาทถึง๑๐๐๐๐๐บาทนะครับก็พบนะครับใน๕ที่ที่เรานำเนินการนะชัดเจนครับว่าเราไม่ได้ไปค้นแบบสุ่ม๔สุ่ม๕นะครับ
ทางเจ้าของร้านต่างๆเนี่ยเขาก็แสดงเจตนาว่าเขาเป็นคนเป็นร้านที่ถูกต้องนะประมาณสักห้าสิบกว่าล้าน นะครับก็ ครับ
ก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปทำการตรวจสอบพร้อมออยว่ามีหรือไม่อย่างไร นะครับ อืม
ต่อมาเมื่อเราเข้าไปนะครับก็ปรากฏว่าทาง ตลาดเนี่ยนะครับ
ทำการปิดนะฮะปิดไม่ให้เราเข้านะครับ ใน ฮะ
ในชุดของเราก็เลยมีการประสานงานว่า กับทางทางร้านที่เขาอยู่ในตลาดนะครับครับ
เขาก็บอกเขามีเจตนาอยากจะให้เข้ามา ให้เข้ามาก็มาดูสิว่าถูกหรือผิด นะครับ อืม เออ
ก็ยังคงปิดอยู่นะครับต่อมาก็เมื่ออย่างที่เมื่อสักครู่ทางท่านได้กล่าวไปแล้วว่า
มีนะครับมีอดีตนายตำรวจเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยนะครับอ้างตัวว่าเป็นนะครับ
ที่ปรึกษานะครับแล้วก็มีหนังสือมานะครับ
เราก็ให้เกียรติครับนะครับ ก็ดูกันนะครับ เป็นความจริงนะครับอืมอืม
ในกรณีที่จุดที่เราอยู่นั้นบอกว่าเรายังไม่รับอนุญาต
เขาขอให้เราออกไปนะครับก็เราก็ทำตามกฎหมายครับ
ท่านท่านถ้าท่านมีมีอำนาจมี สิทธิ์นะครับ เราก็ออกมานะครับเราก็อืม
แต่ในขณะที่ทำการตรวจค้นนั้นเราก็ตรวจตรวจค้นตรวจสอบไปตามปกติเรานะครับ
ร้านไหนให้ทำการตรวจสอบแล้วก็เข้าตรวจสอบ นะครับ ฮะ
เราไม่ได้มีการไปกันแกล้งใครหรือมีการมีปัญหาอะไรนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ในข่าวนะบอกรวบรวมได้หกล้อ รถรถห้าห้าคัน
ห้าหกคันรถหกล้อเนี่ยนะ อันนั้นเป็นเป็นพวกที่เราสันนิษฐานว่าปลอมหรืออย.เขาชี้เป้าเหรอว่าเป็นยังไง
เนื่องจากเมื่อสักครู่ผมได้กล่าวว่าออยเข้าร่วมเราด้วย
ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่อย.เนี่ยบอกว่าให้นำมาเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ
เราเอานำมาตรวจสอบอะไรที่บอกว่าให้ยึดได้เรายึด
เพราะสิ่งที่เรายึดได้ก็คือสิ่งที่ผิดอยู่แล้วเช่นไม่มีออยมันผิดอยู่แล้ว
เราต้องยึดไปทำลายอยู่แล้วอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเมื่อออยชี้เราก็ดำเนินการ
ในกรณีนี้เนี่ยห้าคันรถนะครับหกล้อเนี่ยนะครับ ก็เป็นห้าสถานที่นะฮะ ฮะ อื
ถ้าเฉลี่ยเอาก็หนึ่งคันรถต่อหนึ่งสถานที่ ถ้าสมมุติว่าที่นั่นผิดสักร้อยคันรถ
ร้อยร้อยร้อย ล้านเนี่ย เราต้องนำรถไปถึงร้อยคันไหมฮะก็คงต้องทำอย่างนั้น อ่า ฮะ
เพราะเมื่อออยเขากำหนดว่าเมื่อพบการกระทำความผิดพบสิ่งของที่ผิด
ให้ทำการตรวจยึด เราก็ยึดพบสิ่งของที่สงสัยว่าจะจะมีความผิด ฮะ
ฮะ ฮะ เราก็ทำการตรวจสอบ เอามาว่าถูกผิดหรือไม่อายัดของไว้
ยึดมาเนี่ยเพื่อพิสูจน์ว่า แต่ละแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละคันรถเนี่ย
ถูกต้องไม่ถูกต้องผิดอะไรตรงไหน แล้วยังไงต่อหลังจากนั้น ครับ
ขณะนี้เรายึดไปไว้ที่อย.นะครับ อย.ฮะ มีมีหน้าที่นะครับ
ท่านจะตรวจสอบว่าผิดหรือไม่หรือสิ่งที่เราชักตัวอย่างมานั้น
ซึ่งเราอายัดของไว้ในร้านสมมุติว่าเราเอามาหนึ่งชิ้น
แต่ว่ามันมีอยู่ในร้านอีกประมาณร้อยชิ้นนะครับแต่ตรวจสอบแล้วว่าผิด
เราก็กลับไปอายัดเรากลับไปยึดสิ่งที่เราอายัดไว้
ทีนี้ถ้าตรวจพบว่าสินค้าเหล่านั้นเอาละคนขายคนขายที่ร้านที่เมื่อวานเนี่ย
ถูกดำเนินคดีด้วยผิดด้วย จะนำไปสู่ จะนำไปสู่แหล่งผลิต
เจ้าของโรงงานไหม
แน่นอนครับอาของคงไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นมาได้นะครับ
เมื่อมีของอยู่ก็ต้องรู้ว่าใครนำมาขาย
ซึ่งเรามีเป็นชุดปฏิบัติการอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินการสืบสวนไปจนถึงแหล่งนะครับ
แหล่งไหนผลิตเราก็จะเราก็เข้าทำการจับกลุ่ม
ถ้ายังทำให้ประชาชนพี่น้องเราเนี่ยเดือดร้อนอยู่นะครับ
ยังมีคนเป็นคนตายยังมีคนเจ็บอยู่อย่างนี้
เราคงยอมไม่ได้ครับเราก็ต้องไปทาลายให้หมด
ในจุดที่ไม่ถูกต้องนะครับในจุดที่ถูกต้องก็ทำไปครับ
เมื่อวานนี้เห็นว่าไปเห็นกำลังกวนใส่กระปุกกันอยู่เลยเหรอ
พบครับแล้วก็มีการหลบหนีไปนะครับ
ก็ยังเห็นของสิ่งของเนี่ยคาอยู่นะที่จุดที่เราทำการตรวจค้นนะครับ
ก็มีทั้งสบู่มีทั้งอาหารนะครับมีทั้งเครื่องสำอางนะครับ
ของต่างเหล่านี้เนี่ยเราก็ทำการตรวจยึดมาทั้งหมด
แล้วก็ นำไปสู่เรื่องของการที่จะออกหมายเรียกนะครับ
เจ้าของร้านซึ่งไม่ได้มาแสดงตัวกับเรานะครับ
มาเป็นพยานก่อนนะครับแล้วก็มาเป็นอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาในโอกาสต่อไปนะครับ
เราก็จะดำเนินการไปตามหน้าที่แล้วก็กฎหมายที่กฎหมายเขาให้ก็ให้หน้าที่เราไว้
ผมติดใจคำนี้ตำรวจเนี่ยเวลามีเรื่องใหญ่เนี่ยเขาจะใช้คำว่าศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
แปลว่าคอยเฝ้าระวัง เมื่อวานนี้ก็ท่านรองบอกว่าจะมีศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ครับ
สืบสวนสอบสวนเพื่อเฝ้าตรวจผลิตภัณฑ์สินค้า
แปลว่าศูนย์นี้จะยังเฝ้าระวังอยู่ที่นั่นเหรอ
สาเหตุเกิดอย่างนี้ครับนำเรียนครับใน สองร้อย จุดเนี่ยนะครับ เราเพียง
เราเพียงค้นไปได้ห้าจุดนะครับ แล้วเราจะต้องทำการตรวจค้นต่อ ฮะ
ในขณะที่เราจะทำการตรวจค้นต่อไปเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของหลบหนี
นะเราจึงมีความจำเป็นต้องเฝ้าระวังอยู่ณตรงนั้น นะครับ อืม อืม
จึงเป็นเหตุของวันนี้ที่มี อดีตนายตำรวจเนี่ยท่านคนหนึ่งนะครับท่าน นำเอกสาร ฮะฮะ
ซึ่งบอกว่าท่านเนี่ยมีอำนาจในเรื่องของการที่จะให้เราออกจากจุดนั้นนะครับฮะ
เราก็โอเคครับเราก็ออกมานะครับออกมาแต่ว่าแต่ว่าเราก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่นะครับ
เมื่อคืนนี้มีการขนสินค้าออกเราก็ทำการจับกลุ่มตรวจสอบนะครับ
มีอยู่สองชนิดนะครับของนั้นก็ยังเป็นของที่ต้องห้าม คือผลิตภัณฑ์ลีน นะครับอืม อืม
ซึ่งทำให้ตอนนี้เราสงสัยว่าผลิตภัณฑ์นี้ทำให้คนเสียชีวิตไปสามคน
ผลิตภัณฑ์นี้ก็มีการขนย้ายออกมาจากจุดดังกล่าว เราก็ทำการจับกลุ่มนะครับ อืม
ส่งทาง นครบาลดำเนินการนะครับ สอง สองส่วนนะครับมีรถมีรถยนต์ส่วนหนึ่งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ส่วนหนึ่ง
เราก็ดำเนินการครับแล้วถ้าเราไม่ได้เฝ้าระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือมีการขนออก
แล้วเวลาเราเข้าไปทำการตรวจค้นก็ไม่พบ นะครับ อันนี้ เป็นเป็นมันคงเป็น วิธีการนะของเจ้าที่ ตำรวจ อืม อืมครับ
ซึ่งเราจะต้องทำทำให้ได้ผลสำลิดสำลิดนะครับ ส่วนที่ท่านบอกว่ามีการเฝ้าระวังต่อหรือไม่เนี่ย
ก็ขออนุญาตกลับเรียนว่าการใช้ยุทธการนี้ก็คือต้องทำให้สิ้นซากนะครับ
ให้ สิ้นซาก การทำสิ้นซากนะครับและเมื่อสิ้นซากเนี่ยจะทำได้อย่างไรนะครับ
จะทำได้อย่างไรใช่ครับแหล่งผลิตแหล่งขายต้องไม่มีนะครับ
จุดใหญ่ตรงเกิดตรงนี้เราก็เข้า นะครับ จุดอื่นที่มีเราก็ต้องดำเนินการต่ออืม
แต่ถ้ารอสักระยะหนึ่งเมื่อเราล้าเราต้องไปทำงานอย่างอื่น
อาจจะเกิดขึ้นอีก นะครับ นั่นสิ เนี่ย สิ่งที่ประชาชนอยากรู้มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ครับ
ผมคิดว่าถ้าถ้าเขาจะถามท่านได้เขาคงถามเหมือนผมถามว่า ครับ
ประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยการที่เราลุยอย่างนี้เอาจริงอย่างนี้
ออยเข้ามา เอาด้วยกับเราอย่างนี้เนี่ยนะ มีคำสั่งจากนายกคำสั่งจากผบตร.
แล้วทำกันถึงขนาดนี้คิดว่าเอาอยู่ไหม สิ้นซากไหม
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นส่วนราชการทั้งหมดนะฮะช่วยกันเต็มเต็มฝีมือเต็มเต็มมือนะที่จะต้องทำ
แล้วก็เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนจริงนะครับ
การเอาเปรียบกันจริงหลอกลวงกันจริงนะครับ
มีการนำสินค้าปลอมมาขายจนประชาชนต้อง สูญเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ

เอาอยู่ตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยไม่อะไรไม่หย่อนมือแน่
ครับเราเราไม่หย่อนแน่ในขณะนี้เนี่ยเราได้มีหน่วยที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ
คือกองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับ
ปคม อืม อ่าปคบ อ่า ปคมเนี่ยป คบนะ ครับ อันนี้เขามีอยู่แล้วนะครับ
หน่วยนี้ก็พร้อมที่จะทำงานเต็มที่นะครับซึ่ง ซึ่งทางท่าน ท่านผบตรก็สั่งการไปยังหน่วยนี้เพื่อให้เป็นหน่วยหลักอยู่แล้วนะครับอืม ฮะ
แล้วยังมีตำรวจท้องที่นะครับยังมีตำรวจท่องเที่ยวมีหลายตำรวจที่เราจะต้องเข้าไปนะฮะช่วยดูแลนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าศูนย์รวมของคดีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่กองปราบ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า ขณะนี้กองปราบจะเป็น แม่งานในเรื่องของการทำนะครับ ในการทำคดี อ่า
เฉพาะกิจนะครับเรื่องนี้ แต่ต่อไปเมื่อไม่มีเฉพาะกิจแล้ว ฮะ
ไม่ไม่ไม่มีการทำเฉพาะกิจก็คือทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่ผิดเนี่ยนะครับแล้วฮะ
ก็ยังมีหน่วยที่เฝ้าติดตามอยู่ ทีมงานสอบสวนส่วนใหญ่เป็นทีมงานที่มีผลงานจาก เรื่องทำคดียูฟัน
ก็ครับส่วน หนึ่งครับส่วนหนึ่ง ครับส่วน ใหญ่ครับ ครับผมครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รวมทั้งตัวท่านผู้การด้วย ฮะ
ฉะนั้นประเมินมาจนถึงวันนี้ ประเมินมาจนถึงวันนี้เมื่อกี้ผมติดใจคำว่าสิ้นซาก
ประเมินมาถึงวันนี้หนึ่งเอาอยู่สองสิ้นซากแต่มีข้อแม้ว่าทุกฝ่ายต้องเอาจริง
ครับเอาจริงครับ ต้องเอาจริงครับ อืมทุกฝ่ายต้องเอาจริง
สินค้าที่ยึดมาเมื่อวานทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้วนำไปสู่ ดำเนินการจับกุม
ถึงเจ้าของโรงงาน ถึงแน่ ถึงครับ ถึงครับ
ตอนนี้โรงงานที่ผลิตของพวกนี้ผมได้ยินว่าโรงงานหนึ่งเนี่ยผลิตหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วแต่ใครไปจ้าง
คือต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าโรงงานเขาเขาเขาตั้งขึ้นมาก็เพื่อผลิตของ นะครับ เขามี อืม ใครไปจ้างเขาก็ทำ
เขาลงทุนเป็นร้อยล้านหรือหลายร้อยล้านเนี่ยเขาก็ไปผลิตของแล้วนะครับ แต่ทุกโรงงานเมื่อเมื่อสามเมื่อเมื่อเมื่อลงทุนขนาดนี้ก็ต้องผลิตของที่ถูกต้อง ฮะ ครับ
ถ้าท่านไปผลิตของที่ผิดนะฮะผิดก็คือไม่มีอย.ไม่จดแจ้งนะครับหรือ ว่านำสารที่ต้องห้ามเอาไปใส่อันนี้ท่านต้องรับผิดชอบตัวเอง นะครับ อืม ครับ
เมื่อเมื่อเราตรวจพบเราก็ทำการจับกุมท่าน เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่า แต่ถ้าท่านทำไปตามตามหน้าที่ของท่านก็คือท่านเป็นผู้ผลิตที่ดีนะครับ ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ อืมอืม